ศึกนองเลือดรักสามเศร้า

เจ๊ร้านขายยางฮะ

คือเขามีสามีภรรยา

เลิกกันต่างคนต่างไปมีคนใหม่แล้ว

วงจรปิดบริเวณหน้าปากซอยเพชรหึงห้าตะบนบางยออำเภอพระประแดงจังหวัดสมุทรปราการ
จับภาพนะครับเหตุการณ์ทะเลาะวิวาสโดยผู้ก่อเหตุคือนายสุริยะสมใจ
อายุสามสิบสามปีเจ้าของร้านยางขับรถกระบะมาส่งลูกชายอายุสิบขวบนะครับ
ที่หน้าร้านยานซึ่งอดีตภรรยาเนี่ยแยกออกมาเปิดร้านใหม่ไง
อะนะครับมาทำธุรกิจแบบเดียวกันหลังจากลูกชายแล้วก็นายสุริยะเดินเข้าไปในร้านปรากฏว่านายสุริยะไปจ๊ะเข้าอดีตภรรยานั่งกินข้าวอยู่ใน บ้าน
กับนายสุภานุฟักเชื่อมอายุสี่สิบเอ็ดปีคนนี้เป็นแฟนใหม่
หึงหวงอะเนี่ยหึงหวงเข้าไปตบครับแล้วคว้าขวดเบียร์ฟาดเขาให้ด้วย
แล้วค้นหาในบ้านไปเจอมีดพับพยายามจะจ้วงแทงเขา ภาพจากกล้องวงจรปิดจะเห็นลูกชายอายุสิบขวบครับคุณผู้ชมฮะ
วิ่งออกมาหน้าร้านมาแล้วก็ตามด้วยอดีตภรรยาขณะที่แฟนใหม่นะครับเป็นคนที่ สวมกางเกงยีนขาสั้นนะนะ
เดินออกมาในสภาพได้รับบาดเจ็บแล้วก็วิ่งไปตามถนนแล้วผู้ก่อเหตุก็ถือไม้ไล่ตามออกมานะฮะ
นี่ครับผู้บาดเจ็บเดินออกมาแล้ว โอ้ดูดูแบบเจ็บอะสะบักสะบอมอะนะครับแต่ผู้ก่อเหตุก็ถือไม้เดินตามหลังมาจนพ้น
มุมกล้องแล้วก็เดินกลับเข้าไปในร้านนะฮะนี่ผู้ก่อเหตุออกมาแล้ว จากนั้นนะครับคุณผู้ชมครับ
ผู้ก่อเหตุก็เข้าไปทำร้ายร่างกายลูกน้องของอดีตภรรยาจนได้รับบาดเจ็บแล้วก็เดินมาขึ้นรถกระบะ
แล้วก็ขับออกไป ส่วนกล้องวงจรปิดอีกตัวจะเห็นผู้บาดเจ็บนะครับคือนายสุภานุเนี่ยเดินอยู่ริมถนนเนี่ยครับ
เนี่ยครับ โอ้โหแล้วปรากฏว่า สุริยะครับสุริยะขับตามมาคือผู้ก่อเหตุขับตามมาแล้วถือไม้ลงมาไล่ทำร้ายอีก
จนผู้บาดเจ็บต้องวิ่งหนีอะนี่ตรงมาแล้วโอ้โหดูไม้ดิ โอ้โหประมาณว่ามึงจะหนีไปไหนนะนะ โอ้โห
จะไล่ครับจะเอาให้ได้เหตุเกิดห้าทุ่มของวันที่สิบพฤษภาคมที่ผ่านมา
นางสาวสาธิวิมลนิสัยเสริมอายุสามสิบเอ็ดปีเป็นอดีตภรรยาของผู้ก่อเหตุนะเอาเล่านะ
คือเลิกกับผู้ก่อเหตุมาปีกว่าแล้ว
ทั้งที่อยู่ด้วยกันมีลูกกันมาสามคน
แยกออกมาเปิดร้านขายยาเป็นของตัวเอง
แต่วันเกิดเหตุเนี่ย ลูกชายเนี่ยนะครับ
ก็ที่เกิดจากนายสุริยะนี่แหละออกไปกับนายสุริยะ
แล้วนายสุริยะก็พาลูกมาส่งคืนในตอนค่ำ

โอ้โหสุริยะไม่พูดพร่ำทำเพลงเลยนะฮะ
ไล่ออกไปนะครับ
แล้วเข้าไปทำร้ายแฟนใหม่จนได้รับบาดเจ็บต่อหน้าลูกแหละ

ก็ตั้งคันนั่งอยู่ในรถที่รออยู่นั่นแหละครับคุณผู้ชม
โอ้จะตก

เขาเดินเข้าไปแล้วเขาก็ถามว่าเอ้ย
มาอยู่ตรงนี้ออกไปจากตรงนี้แล้วเขาก็ตบ
เลยค่ะ ทำร้ายร่างกายเลยคน ทำร้ายร่างกายเลย

ผู้ชายก็บอกออกไปซะแค่นี้

เลยค่ะขวดเบียร์ฟาดขวดเบียร์ฟาดเสร็จก็อ่าเขา
หามีดค่ะเหมือนหาอุปกรณ์ คือหาหา
ใช่หาอาวุธมันมีมีดเล็กๆค่ะเหมือนมีดพับอะเขาก็เอาขึ้นมาแล้วเขาก็พยายามจ้วงแทงพี่คนนี้เขาก็หลบอะค่ะไม่ได้สู้ไม่ได้ต่อ คือแฟนเราพยายามหลบ
ใช่ค่ะแฟนแฟนพยายามหลบแล้วทีนี้เขาก็เลยเหมือนเหมือนเดินเลี่ยนออกมา สักพักนึงเนี่ยลูกน้องหนูที่นอนอยู่ในเนี้ย คนเจ็บ

คนเจ็บคนหนึ่งเขาก็เดินออกไปเขาเหมือนไปพยายามห้ามเขาก็เลยโดนไม้ ตีค่ะตีแล้วแบบ ตีด้วย
พนักงานสอบสวนสพพระประแดงนะครับเรียกผู้บาดเจ็บ
และผู้ที่อยู่ในเหตุการณ์มาสอบปากคำเพิ่มเติมที่โรงพัก
ส่วนผู้ก่อเหตุอยู่ระหว่างการติดตามตัว
มารับทราบข้อกล่าวหาต่อไปครับ
อันนี้เป็นลูกน้องของอดีตเมียนะ